คุณซื้อคนใหม่ทีมชาติไทยชาวญี่ปุ่น
คุณวิรวิทย์เจริญเชื้อมีโอกาสได้ไปงานแถลงข่าว

แน่นอนครับก็มีหลายคำถามนะครับที่เราได้ถามไป
เขาก็มีความมุ่งมั่นในการเตรียมทีมแม้ว่าเวลาจะเหลือไม่มากก็ตาม
รวมถึงวิธีการในการใช้ชีวิตสิ่งที่เขาชอบกินชอบทานนะครับ

ได้รับความสนใจจากสื่อไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยนะครับ
สื่อต้องบอกว่าทั่วโลกเลยเฉพาะสื่อญี่ปุ่นก็จับตามองการเดินทางมาครั้งนี้เหมือนกัน
ก็ถามว่าจะมาช่วยยกระดับทีมชาติไทยได้อย่างไรนะครับ
กับตัวผู้เล่นที่เรามีอยู่ทั้งชนะทิพย์สงกระสินธีรทรบุญมาทันแล้วก็ธิริพันธ์พ่วงจันทร์
แล้วก็มีโอกาสขึ้นมาเป็นแก่หลักของทีมด้วย
ก็มองว่าทั้งสามคนสามารถเป็นกำลังหลักของทีมได้
นี่คือมุมมองของนิชิโนะนะครับรวมถึงเป็น แรงใจสำคัญในการปลุกใจผู้เล่นคนอื่นๆในทีมได้ด้วยครับ

ก็ น่าจะเป็นแบบอย่างในเรื่องของไลฟ์
ไตล์นะครับโดยทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับก็ถามนิชิโนว่า
ชอบทานอะไรเป็นพิเศษซึ่งเขาก็ตอบนะครับ
คำถามที่โดนใจทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
ในฐานะที่เขานั้นเป็นคนฟุตบอล
เขาไม่สามารถตอบได้ว่าชอบรับประทานอะไร

เพราะว่านักฟุตบอลควรที่จะรับประทานอาหาร

เพื่อให้ร่างกายของเขาดูดีอยู่เสมอ
นิชโนก็เสริมนะครับว่าเขาสามารถทานอาหารเผ็ดได้

เชียร์ทีมชาติไทยกับไทยรัฐทีวีครับบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชียครับทีมไทยเตะแปดนัดไทยรัฐทีวียิง
สดครบทุกนัดนะครับทั้งเย่าและเยือนเริ่มตั้งแต่นัดแรกวันที่ห้ากันยายนนี้ครับไทยจะพบกับเวียดนามยาวไปจนถึงนัดสุด
มาเลเซียในวันที่เก้ามิถุนายนปีหน้า